ร้อนหนาวกันแล้วค่ะช่วงสงการผ่านพ้นไป
แต่สุดสัปดาห์นี้ยังคงเป็นช่วงเที่ยวกันต่อเนื่องอยู่นะคะ
แต่แปลกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมสังเกตไหมว่าปกติเนี่ย
กลางหน้าร้อนกลางสงการแบบนี้จะมีฝนตกลงมา
แต่ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยตกกันหน่อยนะคะ
เนื่องจากว่ามีหย่อมร้อนหรือว่าความกดอากาศต่ำอยู่ตรงกลางของประเทศไทย
ประกอบกับภาคใต้เนี่ยไม่มีลมที่จะพัดเสยเอาความชื้นเข้ามานะคะ
ทำให้ช่วงนี้อากาศเบาบาง

ก็คือมองไปไกลแล้วจะเห็นเหมือนว่ามีเมฆมีหมอกอยู่
เนื่องจากว่ามีฝุ่นละอองปกคลุมบางพื้นที่นะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะคงต้องระมัดระวังกันหน่อยนะคะเรื่องของสภาพอากาศ
พื้นที่ไหนมีสภาพอากาศอย่างไรบ้าง
คาดการณ์กันล่วงหน้าถึงวันที่สิบแปดเมษายนนะคะ
สำหรับภาคเหนือภาคอีสานกลางวันอากาศร้อนค่ะ
มีฝนบางพื้นที่ร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
จุดที่มีฝนต้องระมัดระวังอันตรายจากลมพัดแรงและฟ้าผ่าด้วย
และต้องหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง
เกษตรกรระวังศัตรูพืชจำพวกปากดูด
แล้วก็ดูแลโรงเรือนสัตว์เลี้ยงให้โปร่งโล่ง

ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกกลางวันอากาศร้อนนะคะ
ฝนอาจจะตกได้ในบางพื้นที่ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ค่ะ

เกษตรกรปลูกพืชใช้น้ำน้อย
และชาวสวนผลไม้ให้ระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อรา
ส่วนคลื่นทะเลสงบท่องเที่ยวกันได้สบายนะคะ

จะตกประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ
ส่วนพื้นที่ไหนน้ำท่วมก็ต้องเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตร
และระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็จะมี
อากาศร้อนมากกว่าปกตินะคะ
แต่ว่าในระยะถัดไปก็จะเริ่มมีฝนตกลงมา
เนื่องจากว่าอากาศหนาวจะเริ่มแผลลงมาปกคลุมประเทศไทย
แล้วก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือเรื่องฝนตกกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ช่วงนี้จะเดินทางไปไหนจะท่องเที่ยวไปที่แห่งใด

แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในรู้ก่อนร้อนหนาว